วันนี้ช่วงที่เลิกเรียนแล้วผู้ปกครองเขาจะมารับเด็กกันที่หน้าศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดตากสาขาแม่สอด
มีน้องคนหนึ่งเป็นเด็กที่เป็นเด็กพิเศษนะฮะออทิสติก
น้องก็เห็นรถผู้ปกครองมาก็แบบโอ้โหดีใจคุณพ่อคุณแม่มารับ
วิ่งออกมาที่ถนน นี่คุณครูครับเป็นห่วงลูกศิษย์วิ่งไล่ตามปรากฏว่าลูกศิษย์ไม่เป็นอะไรนะไปกันไว้ทัน ค่ะ
แต่คุณครูถูกจักรยานยนต์ชนบาดเจ็บสาหัส
โอ้โหตอนนี้บอกอาการของคุณครูคือเป็นตายเท่ากันอาการหนักนะ นี่ฮะ
โอ้โหด้วยความที่รักเป็นห่วงเด็กเป็นห่วงลูกศิษย
ไปช่วยเด็กโดยไม่ทันดู ไม่ทันดูว่ามีรถจักรยานยนต์มา
คิดภาพไม่ออกเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดคุณครูไม่วิ่งตามออกมาแล้วเป็นเด็กหนูน้อยออกมากลางถนนแล้วถูกชนเข้าไปนี่ก็ โอ้โหมันก็ ความสูญเสียทั้งนั้นนะครับ

คุณครูปลอดภัยนะครับตอนนี้สาหัสอยู่นะครับนี่ช่วงวันนี้เองครับท่านผู้ชมครับ
คุณครูที่ถูกรถชนบาดเจ็บสาหัสในขณะนี้ก็คือนางสาวกาญจนีใจชื้นอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะครับเป็นครูพี่เลี้ยงของศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดตากสาขาแม่สอด
นี่ฮะ ตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะครับ คนที่ขับรถมาชนเนี่ยเป็น Grab Food นะฮะเป็นผู้ชายอายุสามสิบปีก็บาดเจ็บเหมือนกัน นะเขาก็ รถล้มนอนบาดเจ็บอยู่กลางถนนเหมือนกันนี่ฮะก็ต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน มีครูพี่เลี้ยงของศูนย์ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยตัวคุณครูเนี่ยฮะคุณครูท่านเนี้ย

ครูทั้งสองคนเนี่ยกลัวว่าเด็กจะเกิดอันตรายก็วิ่งตามกันไปโดยครูกาญจนีเนี่ยวิ่งไปดักหน้าเด็ก ซึ่งก็เป็นช่วงออกถนนพอดีนะฮะ ทีนี้รถจักรยานยนต์ของ หนุ่มกราฟฟู้ดคันนั้นเขามาพอดีฮะก็เลยชนเข้าอย่างจังเลยครับท่านผู้ชมครับส่วนเด็กนี่ปลอดภัยนะฮะ
ไม่เป็นอะไรนะครับ คือตอนแรกอะเราอยู่
สองคนพี่เลี้ยงสองคนแล้ว
ก็เด็กคนละหนึ่งใช่ไหมคะ

มารับปกติแล้วก็ผู้ปกครองยังไม่ทัน
เข้ามา พวกเรากำลังรอเลี้ยวกำลังจะเข้ามา
ในศูนย์ครับแล้วก็เด็กก็แบบว่า

กระเป๋าอะไรมารอรอพวกเขามา
แต่เด็กเด็ก น่าจะไม่ เป็นเด็กอใช่ไหมคะเขาเห็นรถพ่ออย่างเงี้ยเขาจำได้เขาก็วิ่งออกไปเลยเขาแบบรอไม่ทันเขาก็วิ่งไปเราก็แบบเห็นแล้วแล้วคือแบบเหมือนเขาจะวิ่งแล้วก็วิ่งตาม
อาการของคุณครูกาญจนีตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลแม่สอดนะครับ
โรงพยาบาลบอกว่ายังอยู่ในห้องไอซียูนะฮะ
มีเลือดออกในสมองอาการยังวิกฤตเป็นตายเท่ากัน

ถนนหน้าโรงเรียนไม่มีทางม้าลายนะฮะ
ป้ายแจ้งเตือนสีเหลืองที่เป็นป้ายเขตโรงเรียนเนี่ย

อย่างน้อยเขาจะได้เบากันหน่อยเวลาขับผ่านหน้าโรงเรียน ช่วงเย็นอะไรแบบนี้